โอเคนะครับก็เป็นเรื่องราวของทางคุณปอนะฮะ
ก็เมื่อวานก็ได้มีการชาปนกิจคุณปอไปแล้วนะครับ

สำหรับอัฐินะครับก็จะเก็บไว้ที่บ้านของคุณปอเนี่ยหนึ่งวัน

หลังจากนั้นเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนนะฮะ
ส่วนแรกเลยเนี่ยจะเอาไว้ที่บ้านนะครับที่บุรีรำ
ส่วนที่สองเนี่ยนะครับก็จะเอาไว้ที่วัดกลางนะฮะ
ที่ตั้งศพของคุณปอเนี่ยนะครับ
ส่วนที่สามเนี่ยจะเอาไปลอยอังคารนะครับ
แล้วก็จะเอากระดูกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ
ทำเป็นล็อกเก็ตใส่ล็อกเก็ตไว้
แล้วก็ให้กับน้องมะลิเนี่ยได้ห้อยคอเอาไว้นะครับ
ซึ่งในสงวนสหวงนะฮะ

ก็บอกว่าตลอดระยะเวลาที่เราอยู่กับคุณปอ
จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยเจ็ดสิบกว่าวัน

ก็อยากจะกล่าวขอบคุณในทุกส่วน

ตั้งแต่เริ่มเข้าการรับรักษา

ก่อนอื่นอยากขอบคุณโรงพยาบาลรามาธิบดี
ในทุกส่วนโดยเฉพาะคณะแพทย์ที่รักษาคุณปอ
และพยาบาลนะครับที่ได้ดูแลแล้วก็มีน้ำใจ
ที่ได้ช่วยเหลือคุณปออย่างสุดความสามารถ

ทางครอบครัวก็หวังอยากให้เขาหายให้ได้
แต่ในเมื่อเราฝืนสัจธรรมของชีวิตไปไม่ได้

คิดว่าทุกส่วนได้ช่วยปอจนสุดความสามารถแล้ว
จนกระทั่งเราได้นำปอกลับมาบุรีรำ
เพื่อจะทำพิธีส่งคุณปอไปสวรรค์
ทางครอบครัวก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก

ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ได้มีการ มีพิธีนะฮะพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
ซึ่งครอบครัวสหวงก็จะจดจำไปตลอดการเลย

ดูเขาใส่ชุดไปเก็บกระดูกเมื่อเช้านี้สิ

เมื่อคุณปอเสียชีวิตแล้ว

เขาขอเก็บไว้ให้ลูกเขาดู

ก็คือเก็บได้ก็คือเราก็จะไม่มีการลบไง

อย่างของของคุณปอเนี่ยก็สามารถก็ก็เปิดไปอย่างเงี้ย นะฮะก็คุณ
แล้วก็เห็นทางคุณโบบอกว่าจะเอาไว้ให้ลูกได้ดู
เพราะว่าภาพแต่ละภาพที่คุณปอลงเนี่ย
ทุกภาพเนี่ยล้วนมีความหมายทั้งนั้นเลย

อากาศหนาวมากแล้วคุณทำให้คุณ

เขาบอกก็เธอพูดว่าโทรศัพท์ก็จะไม่ปิด

ความรู้สึกดีที่คนเขาส่งไปให้พ่อ

ถามอีกว่าเด็กมะลิจะเข้าวงการบันเทิงไหม
มีคนอัปเดตมาเรื่อยว่าน้องจะเข้าวงการในวงการถ้าหากนะตอนนี้มีคนติดต่อมาให้ออกงาน
ก็ต้องให้อาน้ำอ้อยเป็นคนดูแลอยู่ค่ะ
คืออาน้ำอ้อยเนี่ยจะต้องมาเป็นผู้จัดการเด็กมะลิต่อ
แล้วก็อาน้ำอ้อยจะเป็นคนทั้งตัดสินใจด้วยว่าเหมาะหรือเปล่า
อนาคตน้องมะลิเนี่ยจะเป็นส่วนส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงหรือเปล่านะ
แล้วก็อันนี้ขึ้นอยู่กับน้องมะลิเองด้วยว่าเขาอยากจะทำหรือเปล่า
นอกจากนี้เรื่องโรงเรียนอีกสี่เดือนน้องมะริก็จะเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมอนุบาล
ซึ่งเขาคงไม่ได้มาอยู่ที่บุรีรำคงกลับมาอยู่ที่กรุงเทพ
เพราะตอนนั้นเมื่อวันตอนวันสวดพ่อเขาบอกเขาต้องดูก่อนว่าหลานกับ ลูกสะพ้ายเนี่ยจะมาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
แต่ณวันนี้น่าจะชัดเจนแล้วฮะว่าลูกสะพ้ายเนี่ยน่าจะมาอยู่ที่กรุงเทพ
โบแวนด้าก็บอกผู้สื่อข่าวว่าหากตนเองเข้มแข็งแล้วเราค่อยมาคุยกัน
แต่นางผอมไปเยอะมากเลยเนาะ
ก็คงเครียดด้วยแหละฮะเพราะว่า หูก็อยู่เรียกว่าอยู่คู่กับคุณปอแล้วก็ต่อสู้กันมาตั้งเจ็ดสิบกว่าวัน
ล้านสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดใช่ไหม

บางคนบอกว่าช่องสามออกบางคนบอกว่าตรงเออปอต้องออกเองส่วนหนึ่งทางช่องออกด้วยส่วนหนึ่ง
บางคนบอกเฮ้ยทั้งหมดยังไงก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดสรุปหนุ่มมีอะไรหนุ่มไม่รู้เหรอ
เรื่องนี้ผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเพราะว่าเราพูดคือบางทีพูดไปมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ไงแล้วมัน

แล้วเดี๋ยวไปกลายเป็นพาดพิงแล้วเดี๋ยวมันจะเสียหายกันไปไปใหญ่

แต่นะฮะก็เราไม่ไปก้าวร่วงกันแล้วกันนะครับ